เสริมความเป็นสิริมงคลด้วยการไขปริศนาเลขเด็ดที่จังหวัดนครสวรรค์
ถ้าเอ่ยถึงที่นี่น่าจะคุ้นกันอยู่แล้ว
วัดศรีอุทุมพรหรือวัดหลวงพ่อจ้อยฮะ
ตั้งอยู่ที่ตะบนหนองกรดอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์
เขาบอกว่ามีประชาชนเดินทางมาจากจังหวัดนนทบุรีเลยนะ
มาจากเมืองนนท์เพื่อมานครสวรรค์ฮะ
มากราบไหว้สรีระสังขารของหลวงพ่อจ้อยภายในวิหาร
หลังจากที่เข้าไปกราบไหว้สรีระสังขารของหลวงพ่อจ้อยเสร็จแล้วนะ
ต้องแวะไปที่ตรงนี้เลย ศาลาแห่งนี้ อืม
เพื่อมาขอโชคกับต้นตะเคียนแม่ศรีมณีทอง
แล้วก็นำแป้งมาถูที่บริเวณลำต้นตะเคียน
เพื่อขอโชคเท่านั้นไม่พอฮะยังมีนี่ด้วย
ไอ้กระดาษ เอ สี่ ที่เขาเขียนเกี่ยวกับเรื่องของอะไร
โค้ดลับ นี่เลยต้องมาทายกันว่าเอ๊ะตรงเนี้ยสรุปแล้ว ปริศนาคำทาย
งวดนี้มันจะยังไง ปริศนาคำทายที่ว่างวดนี้คือคือ อ่ารอบนี้
หงกับเต่าสองตัวขึ้นบนเสือสามตัวลงล่าง
เฮ้ยเอาดิ ขยึกขยือขยึกขยือแบบนี้ด้วย เอายังไงล่ะทีนี้
ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะเป็นไปตามไหน

มันก็ต้องมีทั้งคนที่สมหวังแล้วก็คนที่ผิดหวัง

ไก่งามเพราะขนขนมันยังมาไม่ครบค่ะ
ใช่ก็ค่อยขนมาทีละนิดทีละหน่อย ไปขึ้นเวทีระเบียบศิลป์อะไรนะวาทศิลป์ต่อป่ะ
วันนี้จะไปงานแม่พึ่ง

จะถามว่าเมื่อกี้ลืมฟังขออีกทีได้ไหม

หงกับเต่าสองตัวขึ้นบนเสือสามตัวตายลงล่าง

ไม่รู้เหมือนกันจะอยู่หรือจะเป็นจะตายยังไง

เราก็ตั้งสติเอาไว้ที่ดีอย่าเพิ่งจะตายไปไหนนะคุณผู้ชม